ก็เลยทำให้หลายที่เกิดการชุ่มน้ำ

ไปดูที่แรกกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันก่อนคุณผู้ชมค่ะฝนเนี่ยตกลงมาทั้งวันทั้งคืน
ส่งผลให้น้ำเอ่อทะลักเข้าท่วมไร่นาของชาวบ้านที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตที่บ้านปางหมู
ในตำบลทุ่งกองมู แล้วก็ที่บ้านศพสอยในตำบลปางหมูที่อำเภอเมือง
คือน้ำเนี่ยนะคะเข้าท่วมทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง
ขณะน้ำในแม่น้ำปายก็เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำในพื้นที่บ้านศพสอยอีกด้วย
นอกจากนี้นะคะก็มีต้นไม้หักโค่นแล้วก็ดินสไลด์เนี่ยปิดทับเส้นทางชายแดน
จุดผ่อนปรนที่บ้านห้วยพึ่งในตำบลห้วยผาอำเภอเมือง ส่งผลให้การค้าชายแดนไทยพม่าชะงักไปชั่วคราวนะคะ
เนื่องจากว่าไม่สามารถลำเลียงสินค้าเข้าออกได้ส่วนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เร่งเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดเส้นทางค่ะ
ส่วนในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้เลยน้ำท่วมบ้านหลายจุดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตอนนี้ก็เร่งใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยไปเร่งระบายน้ำเนี่ย
ออกจากบ้านเรือนแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ขณะที่ส่วนอุทกวิทยาที่สาม
แม่ฮ่องสอนก็ไปตรวจสอบเรดาร์ตรวจอากาศก็พบว่ามีเมฆปกคลุมฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมคะอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม
โดยหากเกิดเหตุฉุกเฉินคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ
สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ค่ะ สายด่วนนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่
คือโทรไปขอความช่วยเหลือได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เบอร์นี้ต้องจดกันไว้เลยนะคะ
เพราะว่าเรื่องน้ำจริงๆประมาทไม่ได้เลย น่ากลัวมาก ดูสิโอ้ น่ากลัวมาก
แรงมากค่ะนะคะอะย้ำอีกทีหนึ่งเจ็ดแปดสี่ แล้วมัน วนด้วยนะเนี่ย
ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนพื้นที่การเกษตรใน สาม อำเภอ
คือแม่ลาน้อยแม่เจเรียงและศพเมยก็ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งเตือนชาวบ้านนะคะที่มีไร่นาบ้านเรือนอยู่ติดลำน้ำเนี่ย
ให้ระมัดระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะคะสถานการณ์ก็ถือว่ายังน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะมีฝนตกหนักติดต่อกันมาสามวันแล้วค่ะ ในตัวเมืองแพร่ปริมาณน้ำในแม่น้ำยม
เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนในตำบลต้าผาหมอกแล้วก็อำเภอลอง
ก็เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนหลายร้อยหลังเหมือนกัน
ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สินได้ทันนะคะข้าวของก็ถูกน้ำป่าพัดเสียหายไปหมดเลย
ส่วนที่อำเภอสูงเม่นค่ะน้ำจากคลองส่งน้ำชลประทานฝั่งขวาก็ล้นท่วมถนนสายคลองชลประทาน
บ้านเรือนไร่นาเป็นพันพันไร่ก็จมน้ำไปแล้วอะนะคะ ขณะที่อ่างเก็บน้ำหลายแห่งก็มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
จนน้ำตอนนี้ล้นสปิลเวย์แล้วก็ไหลเข้าท่วมไร่นาเสียหายแล้วด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ฝนตกตอนกลางคืนตอนกลางคืนนี้ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเราหลับไง
ตื่นขึ้นมาอ้าวน้ำเต็มบ้านแล้ว ใช่ค่ะจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาฝนตกตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้า หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะอำเภอจอมทองค่ะน้ำท่วมขังถนนหลายสาย
ชาวบ้านสัญจรยากลำบากมากนะคะขณะที่ทางแยกขึ้นอุทยานแห่งชาติ
ดอยอินถนนมีน้ำท่วมขังสูงกว่าครึ่งเมตรค่ะ
รถทุกชนิดไปไม่ได้ผ่านไม่ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ใครที่จะไปเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะ ระงับไว้ก่อน
ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้ใช้ทางเลี่ยงเส้นทางอื่นล่าสุดนะคะ
ถนนกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะ
มาตรวจสอบอีกหนึ่งพื้นที่นะคะสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ขณะนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่สองอำเภอนั่นก็คือที่ท่าปลาแล้วก็อำเภอเมือง
ทำให้ชาวบ้านตอนนี้รวมกว่าพันครอบครัวคุณผู้ชมเดือดร้อนจริงๆ
เจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งจุดอพยพไว้แล้วค่ะสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
มีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าดูแลรักษาโรคแก่ผู้ประสบภัยแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนทางด้านของพลโทฉลองชัยยะคำแม่ทัพภาคที่สาม
มีการขึ้นเนี่ยค่ะเฮลิคอปเตอร์ไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมในสิบจังหวัดเสี่ยงภาคเหนือ
คือเมื่อวานเนี่ยก็ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
เผยด้วยค่ะว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักที่สุดเนี่ย
ก็คือจังหวัดน่าน จังหวัดน่านเนี่ยมีชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ
ในพื้นที่ หก อำเภอ ยี่สิบ ตำบล แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ
ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ